คดีแก๊งปืนควายนะคะ
ที่ก่อเหตุฆ่าฝังกลบและข่มขืน
พยายามฆ่าในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
คดีนี้เนี่ยตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วห้าคน
หนึ่งในนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้มีหน้าที่ในการส่งอาหารส่งน้ำให้กับผู้ต้องหาคนอื่น
และในจำนวนห้าคนนี้มีสองคนที่เป็นเยาวชน
ดังนั้นทางญาติของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
ได้ไปร้องขอที่สภาธนายความค่ะ
อยากจะให้มีทนายความมาเป็นโจทย์ร่วม
จากสารคดีเด็กและเยาวชนไปเป็นศาลจังหวัด

พร้อมให้ความช่วยเหลือตามคำร้องขอค่ะ
นายยอดชายจงเจตอายุ สี่สิบ ปี น้าชายเยาวชนชายวัย สิบแปด ปี
ที่ถูกแก๊งปืนควายฆ่าแล้วฝังบนเทือกเขาบรรทัศน์จังหวัดพัทธลุง
บอกว่าญาติเตรียมทำเรื่องร้องขอไปยังสภาธนายความจังหวัดพัทธลุง
ให้เข้ามาดูแลคดีนี้พร้อมขอความร่วมมือสภาธนายความ
เสนอให้ย้ายการพิจารณาคดีของผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนสองคน
จากสารเด็กและเยาวชนไปพิจารณาโทษแบบผู้มีอายุมากกว่า สิบแปด ปี
เนื่องจากการกระทำของกลุ่มผู้ต้องหาเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยม
ส่วนผู้ต้องหาที่ตำรวจจับได้แล้ว ห้า คน
ญาติผู้เสียชีวิตเชื่อว่าน่าจะมีผู้ร่วมกระทำความผิดมากกว่านั้นนะคะ
โดยน้าชายของผู้เสียชีวิตเตรียมล่ารายชื่อประชาชนภายในงานศพหลานชาย
เพื่อสนับสนุนบุ๋มปนัดดา ดาราสาวชื่อดังในการเสนอชื่อคัดค้าน
ไม่ให้มีการอภัยโทษในคดีข่มขืน
ด้านนายโกศิลป์บุญยมณีประธานสภาธนายความจังหวัดพัทลุง
บอกว่าพร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตตามคำร้องอยู่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะคดีนี้ญาติสามารถเข้าร้องขอได้ที่สภาทนายความจังหวัดพัทลุง
สำหรับจังหวัดพัทลุงเคยมีคดีในลักษณะนี้นะคะ
โดยผู้กระทำความผิดเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ซึ่งศาลเด็กและเยาวชนตัดสินจำคุกนานถึง สามสิบ ปี
ทั้งนี้การพิจารณาคดีขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการก่อเหตุ
ส่วนการขอย้ายการพิจารณาคดีจากศาลเด็กและเยาวชน
ทางสภาธนายความก็สามารถยื่นเรื่องให้ได้
แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลค่ะ